คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกัน
เข้าป่าล่าสัตว์แล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ครับ
คือพอยิงปืนไปนึกว่าเป็นสัตว์แต่เป็นเพื่อน
เพื่อนกลายเป็นเนี่ยโดนยิงตายค่ะ อีกแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะทางสถานีตำรวจภูทรย่อยป่าเด็งไปตรวจสอบนะคะ
หมู่หนึ่งบ้านป่าเด็งเหนือที่แก่งกระจานเพชรบุรี
นายสุธีท้วมใหญ่หรือนายแดงอายุสี่สิบหกเป็นชาวบ้านป่าเด็งเหนือเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในสวนทุเรียนผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อน
ชื่อว่านายพัฒนศักดิ์หรือว่าในแจ๊คอายุสี่สิบสองเป็นลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
หลังก่อเหตุในแจ๊คมอบตัวกับตำรวจแล้วก็บอกว่าเข้าป่าล่าสัตว์
ยิงปืนลูกซองห้านัด แล้วพลาดไปโดนนายสุธีเสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป ไปคุยกับนางวันเพ็ญอายุห้าสิบเจ็ด
ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะ เธอก็เล่าให้ฟังว่าตัวนายสุธีผู้เสียชีวิต ครับ
กับในแจ๊คผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กคือสนิทกันมากเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กเลย
แจ๊คเรียกนายสุธีว่าอาจารย์แดงเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดไม่เคยทะเลาะกัน
แล้วทั้งคู่เป็นคนนิสัยดีมีน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้านนะคะปกติตัวในแจ็คผู้ก่อเหตุจะไปรดน้ำในสวนทุเรียนตอนเย็น
ไม่ก็เข้าป่าล่าสัตว์ก็จะไปกันกับนายสุธีผู้เสียชีวิตตลอดนะคะ
แจ๊คบอกว่ายิงปืนไปห้านัดแล้วพลาดไปโดนนายสุธีเนี่ยตัวนางวันเพ็ญบอกว่าเอาจริงก็ไม่แน่ใจ
ว่าตอนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะเขาก็อยู่กันสองคนนี่
มันไม่ได้มีใครเห็นเหตุการณ์ไม่ได้มีใครอยู่ด้วยและเหตุการณ์เกิดขึ้นในป่า
มันก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดหรืออะไร ถ้าจะถามว่า ทะเลาะกันแล้วยิงหรือเปล่า
ประเด็นนี้จะไม่มีใครเชื่อ เพราะเขาสนิทกันจริงอืม
เขาไม่เคยทะเลาะกันด้วยแล้วเขาก็รักกันมากแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดี
นายสุธีผู้เสียชีวิตอยู่กับแม่และหลานนะคะตอนนี้แม่ของนายสุธีป่วยอายุเยอะแล้วอะค่ะ
อายุแปดสิบกว่าแล้วหลังเกิดเหตุน้องสาวของนายสุธียังไม่กล้าบอกแม่เลย
ว่าพี่ชายก็คือนายสุธีคนนี้นะคะเสียชีวิตไปแล้วไม่มีใครกล้าบอกแม่
น้องสาวเข้าอีกคนให้ไปบอกว่า สุธีอะหลดลม หัวกระแทกกระแทกหินแต่ก็บอกว่าแค่ว่า

ด้านนางสาวเจริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ก็เล่าให้ฟังนะคะเมื่อวานเข้าไปดูที่เกิดเหตุ
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกี่โมงยิงกันกี่โมง
หลังเกิดเหตุตัวในแจ๊คผู้ก่อเหตุกลับไปบอกพ่อของตัวเองว่า
สุธีเสียชีวิตอยู่ในสวนทุเรียน
ก็เลยมาแจ้งผู้นำชุมชนให้ไปช่วยดู
คือระหว่างที่ไปดูเหตุการณ์นะคะก็คุยกันกับเจ้าหน้าที่ค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เขาใช้โซลาเซลล์กันนะคะ

ตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ได้คุยกับทางฝ่ายผู้ก่อเหตุเลย
ก็ไม่รู้ว่าญาติของผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัยอะไรหรือเปล่า
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปในที่เกิดเหตุตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงค่ะ

ตำรวจนำตัวไปคุมขังที่สพแก่งกระจานให้ตำรวจสพแก่งกระจานสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าสพยจะไม่มีอำนาจในการสอบสวน
ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น
แจ๊กก็รับสารภาพว่าทำปืนลูกซองลั่นใส่เพื่อนระหว่างล่าสัตว์ ครับ
ร่างของนายสุธีผู้เสียชีวิตถูกนำไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ญาติก็เตรียมรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าเด็ง
หลานสาวของผู้เสียชีวิตโพสต์เฟซบุ๊คไว้อาลัยค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ผู้เสียชีวิตกำลังปอกทุเรียนให้หลาน
แล้วก็มีข้อความบอกว่ารูปสุดท้ายไม่มีอีกต่อไปแล้ว
คนคอยปอกทุเรียนให้คนคอยเรียกคนคอยทำกับข้าวของอร่อย
ไปสู่สุขตินะ ไวเกินไปทำใจยาก ไม่ต้องห่วงอะไรให้ไปสบาย
นี่คือคลิปของผู้เสียชีวิตนะคะ ก่อนที่จะถูกยิงเนี่ยค่ะ